ช่วงนี้มาเริ่มดูที่ความคืบหน้าของคดีที่มีพี่สาวแท้นะครับ
ลวงน้องสาวที่เป็นออทิสติกไปให้กับแฟนนุ่มข่มขืน
จับคุณย่ามัดมือมัดเท้าทำร้ายขโมยทองคำและหลบหนีไปทั้งคู่

แต่ว่าฝ่ายชายคือในหมอกให้การภาคเศษว่าเขาไม่ได้ข่มขืน
โยนความผิดให้แฟนหมดเลยบอกว่าแฟนทำคนเดียวเขาไม่ได้ทำอะไร

นายสันพิษกบใบหรือในหมอกอายุสิบเก้าปีคนนี้
แล้วก็นางสาวขวัญเป็นแฟนของเขาและเป็นพี่สาวของผู้เสียหายอายุสิบหกปี
ถูกตำรวจชุดสืบสวนสพสะดาวจังหวัดสงขราสกัดจับเอาไว้ได้นะครับ
ขณะกำลังหลบหนีไปที่อำเภอหาดใหญ่
หลังก่อเหตุลวงน้องสาวที่ป่วยเป็นออทิสติก
ให้แฟนหนุ่มข่มขืนแล้วก็ชิงทรัพย์ผู้เป็นย่าด้วย
หลังจากที่ถูกจับกลุ่มได้ทั้งคู่ก็สารภาพว่ากำลังจะหนีเข้าไปที่ตัวเมือง
เพราะที่นั่นเนี่ยมีคนเยอะพลุกพลาด
คิดว่าตำรวจน่าจะไม่ทันตรวจสอบไม่เห็นว่าใครเป็นใครบ้าง

แล้วบอกว่าหลังก่อเหตุเนี่ยไม่ได้หนีไปไหนนะ
แต่ไปเปิดห้องพักระแวกใกล้บ้านกบดานแบบเงียบ
พอตำรวจถามถึงประเด็นเรื่องของการข่มขืนตัวน้องสาว

นายหมอกบอกปฏิเสธเสียงแข็งเลยบอกว่าไม่ได้ทำ

ขวัญหรือว่าตัวพี่สาวนั่นแหละเป็นคนทำทั้งหมด
แล้วพี่สาวคือผู้หญิงจะไปทำน้องสาวได้ยังไง
บอกว่าเอาแตงกวายัดอวัยวะเพศน้อง
พี่สาวเป็นคนทำทุกอย่างเขาไม่ทำอะไรทั้งสิ้น

ผู้สื่อข่าวก็เลยรีบถามว่าเอ้าแล้วถ้าบอกว่าตัวเองบริสุทธิ์
ไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นเนี่ยหนีทำไม

ไปฟังเสียงหน่อยครับ ที่ว่าอยู่ดีน้องออนที่ว่ามีเลือดออกอะไรเงี้ยมันเกิดขึ้นยังไง ก็ พี่เขาเอาลูกแตงไปแทงครับ ลูกแตงครับ เอาอะไรมาแทงนะ เอาลูกแตงมาแทง
แล้วก็ยืนยันใช่ไหมไม่ได้ อ่าๆแล้วหลังเกิดเหตุเราไปไหนอะไรยังไง ครับ ไม่ได้ข่มขืนครับ ก็อยู่สะเดาเนี่ยครับ มานอนโรงแรมไอ้สบายริมเมียครับ

ไม่รู้นะว่าขวัญตัวแฟนสาวตัวพี่สาวเนี่ยได้ยินสิ่งที่แฟนหนุ่มที่หลงรักเนี่ยพูดหรือยัง
นะฮะว่าเขาบอกว่าเนี่ยขวัญทำหมดทุกอย่าง
ต้องขออนุญาตนะเพราะว่าผู้หญิงนี้ยังเป็นเยาวชนอยู่นะคุณผู้ชม
ถึงแม้เป็นพี่สาวแต่ว่าอายุเพียงสิบหกนะนะครับ
ภายหลังจากสอบปากคำในหมอกก็ยังคงภาคเศษอยู่
คุณผู้ชมไม่ยอมรับเลยเรื่องข่มขืนแต่ยอมรับเรื่องของข้อหารักทรัพย์
แล้วก็ขโมยรถจักรยานยนต์ของพ่อของขวัญเนี่ยนะครับ
ไปด้วยโดยอ้างว่าแฟนสาวคือขวัญเนี่ย
ก็บอกให้ทำอีกนะฮะเอาไปฟังเสียงของตำรวจกันหน่อยครับ
ก็ตามนะไม่เป็นไรแต่เราก็ใช้หลักนิติวิทยาศาสตร์นะครับรอผล นะฮะทั้งนี้ทางด้านของหลังจากพ่อของน้องผู้เสียหาย
ไปขอผลตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลที่หาดใหญ่
ปรากฏว่าทางแพทย์สรุปไม่ชัดเจนว่าน้องถูกข่มขืนหรือเปล่า
เพราะว่าในใบสรุปสาเหตุของที่ตรวจสอบแพทย์
ก็วินิจฉัยเพียงว่าอวัยวะเพศของเด็กฉีกขาดไปจนถึงช่องท้อง
ส่วนคราบอสุจินั้นแพทย์ไม่สรุปว่าพบหรือเปล่า
แต่บอกกับพ่อของเด็กว่ามีคราบเลือดอยู่เยอะ
ไม่สามารถแยกได้ว่ามีอสุจิปนเปื้อนอยู่หรือไม่
แต่พอพ่อเองก็มั่นใจนะครับว่าในหมอกเนี่ยคงคือลูกสาวแน่นอน
เพราะหลังเกิดเหตุในบ้านไม่มีแตงกวาอยู่ที่เกิดเหตุเลย
แล้วท้าให้ในหมอบพูดความจริงกล้าทำต้องกล้ายอมรับด้วยนะครับ
นอกจากนี้นะฮะย่าก็ยังบอกอีกนะครับว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดเหตุแบบนี้ขึ้น
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยหลานสาววัยสิบหกปีนะฮะ
ก็เคยทำอาณาจารย์น้องสาวมาแล้วครั้งหนึ่งคุณผู้ชม
เคยทำมาแล้วนะพี่สาวเคยทำน้องสาวมาแล้วด้วย
แต่โชคดีที่เธอมาเห็นก่อนแล้วก็ต่อว่าได้ทันด้วย
โดยหลังจากที่ตำรวจเขาก็เค้นสอบตลอดทั้งคืนนะคะ
พันตำรวจโทถาวรผลกล้ารองผู้กำกับการสภ.สะเดาก็บอกว่า
หมอก็ยังคงยืนยันเป็นมั่นเหมาะเลยว่าไม่ได้ข่มขืนน้อง
แต่เป็นฝีมือของขวัญตัวพี่สาวนั่นแหละที่เป็นคนใช้วัตถุต่างในการล่วงละเมิดน้อง
หมอกบอกว่าสิ่งที่หมอกทำเนี่ยแค่ช่วยจับตัวน้องเอาไว้ไม่ให้ขัดขืนเฉย
ส่วนขวัญ ตอนแรกก็ปฏิเสธหนักแน่นเหมือนกันนะว่าไม่ได้ทำไม่ได้ทำจริงๆ
แต่สุดท้ายก็ยอมรับสารภาพบอกว่าทำเองแหละเป็นคนล่วงละเมิดน้องเอง
แล้วก็บอกด้วยว่าหมอไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้
แต่พ่อบอกว่ายังไงพ่อก็ยังเชื่อว่าหมอกข่มขืนลูกแน่
เพราะว่าหมอกเองเคยมีประวัติด้วยนะ ถูกต้อง
ถูกต้องแล้วเหตุอะไรทำไมพี่สาวถึงต้องมาทำน้องสาวแบบนี้ถ้าเป็นไปตามที่หมอพูดแล้วแล้วขวัญยอมรับจริง
อย่างไรก็ตามเนี่ยพ่อของน้องเองก็ยังคงปักใจเชื่อว่าหมอกนี่แหละต้องข่มขืนลูกสาวเขา
โดยตำรวจจะเรียกพ่อกับย่าไปให้ปากคำเพิ่มเติมอีกในวันนี้นะฮะ
แล้วมันก็มีเงื่อนงำที่ยังคงซ่อนอยู่นะ
หลานตัวพี่ก็เคยจะทำแบบนี้กับน้องมาแล้ว